วันนี้วันครอบครัวหลายคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอย่างแน่นอน
ส่วนใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุข
ส่วนใครที่กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะสงกรานนี้อยากจะไปโดนสาดน้ำที่ไหนให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจดี
มีที่แนะนำเชื่อว่าหลายคนอาจจะไปมาแล้วด้วยซ้ำ
มาในทีมผ้าขาวม้าอีกแล้วปีนี้บอกเลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงเช่นเคยนะคะ
บรรดาวัยรุ่นรวมถึงประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ
เที่ยวงานพร้อมกับเล่นน้ำกันแบบชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
งานนี้ค่ะมีคนบันเทิงของเราอย่างกันนพัฒน์แล้วก็โดมจารุวัฒน์
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอยู่หลายโซนด้วยกันให้ร่วมสนุกกันนะคะ
และที่สำคัญงานมีไปถึงวันที่ สิบห้า เมษายน
ใครที่ยังคิดไม่ออกไปที่นี่ได้นะคะ
ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่เราได้โรลงให้คนไทยได้มาสวมชุดไทยกัน
วันนี้ก็มาในชุดแบบชุดไทยเลยนะครับผม
แล้วก็มีธีมแบบใส่ผ้าขาวม้ากัน
ผมเองก็เป็นคนไทยที่ชอบความเป็นไทยอยู่แล้วด้วย
ชอบร้องเพลงไทยชอบ ความเป็นไทยที่มันความงดงามอยู่อะไรแบบนี้
เป็นงานที่เห็นแล้วรู้สึกถึงความน่ารักความเป็นไท
เพราะเราเห็นคนแต่งชุดไทยมาเล่นน้ำด้วยกัน

เพราะฉะนั้นคุณมาแล้วคุณจะได้เล่นน้ำอย่างปลอดภัย
อย่าลืมนะครับมาเจอกันได้ที่งานนี้นะครับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ครับผม
สนุกกันไปยาวถึง สิบห้า เมษายนเลยนะคุณผู้ชม
ใครที่คิดไม่ออกหลายที่ในที่ท่องเที่ยวของเมืองไทยนะคะ
หลายสายในกรุงเทพของเราก็โอ้โหตอนนี้โล่งเลยนะคะแล้วก็
มีจุดหลักเล่นน้ำเยอะมากมายเลยนะคะ

ถึงถนนจะโล่งคุณแต่ว่าตามห้างสรรพสินค้าต่างนะคะ

ถ้าใครจะไปก็วางแผนกันนิดนึงแล้วกันนะคะ